เรื่องของการทำธุรกิจการประกอบธุรกิจ

คักมากมีการทำแคมเปญกันมากมายครับ
อิชิตันกรุ๊ปยังคงเดินหน้าแจกของรางวัลให้กับผู้โชคดีอย่างต่อเนื่อง
แคมเปญอิชิตานรหัสรวยเปี้ยงรางวัลชีวิตนะครับ
มีการมอบของให้กับผู้โชคดีติดตามพร้อมกันเลยครับ บริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน จัดงานมอบรางวัลแก่ผู้โชคดี เจ็ด คนแรกจาก เจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ที่ได้รับรางวัลรถยนต์ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban จากแคมเปญอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง รางวัลแห่งชีวิต โดยภายในงานมีนักแสดงอย่างสนยุคส่งไพศาลเข้าร่วมทดลองขับรถเบนซ์และร่วมมอบรางวัลให้กับผู้
ดี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีรางวัลรวมทั้งสิ้น สามสิบ รางวัลคือ
รางวัลละ สองล้านเก้าหมื่น บาท
และ สอง คอนโดมิเนียมริมแม่น้ำเจ้าพระยา มูลค่า สิบ ล้านบาท
ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีทั้งเจ็ดคนนะครับ
ของอิชิตันนะครับที่ได้รางวัลนี้ไปนะครับ

ก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นรางวัลที่สมฐานะมากๆนะครับ แล้วก็ทั้งสมรรถภาพ
ความสวยงามนะครับรับรองว่าไม่แพ้ใครครับผม
ร่วมกิจกรรมด้วยการนำชมห้องชุดดูเพล็กซ์สองชั้น
คอนโดมิเนียมที่นักแสดงสาวเป็นผู้ตกแต่งห้อง

ให้กับผู้โชคดีคนต่อไป
ล้านบาทพร้อมอยู่พร้อมปล่อยเช่า พร้อมขายได้ จะลอยตัวพร้อมอยู่แคมเปญนี้ชื่อว่าแคม

ผู้สนใจสามารถร่วมกิจกรรมกับอิชิตันได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนศกนี้